คุณผู้ชมมากันที่ลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะ
ลูกรักพญานาคธัญญาสยามนี่ก็มีเลขเหมือนกัน
วันที่สิบสี่เดือนเก้าที่ผ่านมา
ดิฉันไม่ใช่สิธัญญาได้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปนะคะเรียกไม่เรียกว่าดาราพัฒน์แล้วนะคะ
เรียกว่าชัชยาชวินัน

ไปเปลี่ยนชื่อนะคะแปลว่าผู้รอบรู้รวดเร็วพร้อมโพสต์รูปเช็คอินใส่

บอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันจะปังชีวิตจะเห็งดัง

เลยถือโอกาสไปแบบเกะกะเล็กๆ ปรากฏว่าเห็นนางกินอาหารแบบทำยังไงถึงได้ผอม
เออรวมไปถึงตอนนี้ธัญญาปวดหัวหนักมาก

คือไปบนไว้เยอะมากได้ละครเรื่องใหม่ไม่รู้จะไปแก้บนที่ไหน

ธัญญามาโปรโมทหนัง

รอบสื่อก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะเพราะว่าโปรโมทมารอบนี้รอบที่สามค่ะ
ซึ่งอาหารของเธอคือคุณธัญญาทานอะไรคะ

อันนี้เคล็ดลับความแบบผอมนะคะ
ไม่ค่ะจริงกินหมดนี่ก็ไม่ผอมค่ะ
ใช่เครียดเครียดว่าไปขอที่ไหน คือขอพรเราได้ แล้วจำไม่ได้ว่าไปขอที่ไหน เออ
เพราะทุกคนก็จะเห็นธัญญามูที่นี่ที่นี่ที่นี่ตลอดแล้วแต่ละที่ขอพรไม่เหมือน

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไปไหว้ที่ไหนต้องจดไหมคะ
เอาแล้วนะรู้แล้วนะไปบนที่ไหนทำไมคะต้องต้องจดใช่ไหมคะ

ขอลูกมาได้ลูกแฝดจนลูกจะขวบนึงแล้ว
ไปแก้บน จำไม่ได้เลยว่าแก้บนที่ไหนเออความเชื่อความเชื่อคุณผู้ชม ค่ะ